โปรยไปคุณผู้ชมพอเกิดสงครามแบบนี้

แน่นอนเราทราบกันดีว่าจะเนื้อหอมนะคะ
ราคาเมื่อวานนี้มีการปรับถึงสิบสี่ครั้ง
แล้วรู้ไหมคะปิดตลาดบวกขึ้นไปเก้าร้อยบาทต่อ๑บาททองคำ
เพราะฉะนั้นบรรยากาศที่ตลาดเยาวราชค่ะคุณผู้ชม
คึกคักเป็นพิเศษเลยไม่ใช่ไปซื้อนะ
คนเอาทองที่มีเนี่ย ไป ขายกันเอาเพราะว่าทำกำไรได้ดีอะนึกออกไหมคะ แห่ ขาย
อย่างบางคนซื้อมาตั้งแต่ทองบาทละเท่าไหร่สองหมื่นต้น
เมื่อวานนี้สามหมื่นกว่าคุณผู้ชมดูราคาทองคำหน้าจอ
ประกอบไปด้วยก็ได้นะคะเห็นไหมคะ
เมื่อวานนี้ที่เยาวราชคึกคักมาก
แล้วจะบอกว่าคือที่เยาวราชมีร้านทองเยอะถูกไหม

แทบจะทุกร้านนะคะคิวล้นออกมาข้างนอกเลย
เอาทองหอบทองไปขายกันนะคะ
คุณผู้ชมดูหน้าจอนะคะว่าเมื่อวานนี้ราคาทองเป็นยังไงกันบ้าง

ทองรูปภัณฑ์ขายออก

โอ้ ถ้าตอนนั้นซื้อสองหมื่นหนึ่งนี่กำไรต่อบาทนี่หมื่นหนึ่งเลยนะ

ผมเนี่ยกับเพื่อนรวมตังค์กันนะ
ทองให้กับลูกของเพื่อนนะ

ตอนนั้นเนี่ยประมาณสัก สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน เอง
ถ้ามาขายตอนนี้เรียบร้อยสบายแล้ว กำไรเลยอะ โทรไปบอก

คุณผู้ชมทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับคุณป้านิพา

ป้าบอกว่านำทองที่ซื้อไว้ออกมาขาย

สองประกอบกับว่าราคาทองมันสูงขึ้น
ก็เลยเนี่ยค่ะหอบเอาทองมาขายแบบนี้นะคะ
เพื่อนำเงินสดมาใช้จ่าย

อันนี้ในกรุงเทพนะคะ พาไปดูที่โคราชนครราชศรีมาหน่อย ครับ
บรรยากาศโอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดาอะไม่ต่างกันเลยค่ะ
ปรากฏว่ามีคนหอบทองมาขายเหมือนกันนะคะ
ทั้งทองแท่งทองรูปภัณฑ์คึกคักตลอดทั้งวันเลยนะคะ
อย่างคุณตาวัยเจ็ดสิบปีค่ะคุณผู้ชม
คุณตาบอกว่านำทองแท่งโอ้นี่คุณตาท่านนี้ท่านรวยนะคะ
อย่าเรียกว่าตาค่ะมีเงินเรียกน้องมีทองเรียกพี่
คุณพี่ท่านนี้ค่ะเอาทองน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม
ถ้าคิดเป็นบาททองคำเนี่ย หกสิบห้าจุดหก บาททองคำนะคะ
ซื้อไว้เมื่อสามปีก่อนนะคะเอาออกมาขายเมื่อวานนี้
คุณตาคุณพี่ท่านนี้หอบเงินกลับบ้านเท่าไหร่รู้ไหมคะ
เท่าไหร่ฮะ สองล้านหนึ่งแสนบาทพี่เบิร์ต
คุณพี่บอกว่าก็ไม่เคยเห็นราคาทองเนี่ย
มันสูงแบบเนี้ยมาก่อนเลยตั้งใจว่าจะเก็บไว้เกรงกำไร
เออพอเห็นราคาทองขึ้นปุ๊บขายเลยค่ะ
ตอนแรกจะถือไว้สักประมาณสิบปี
ซื้อไว้เมื่อสามปีก่อนไม่ต้องแล้วไม่ต้องถือยาว
ถือสามปีได้แล้วนะคะทำกำไรสูงแบบนี้อดใจไม่ไหวค่ะ
แล้วก็คุณพี่ท่านนี้บอกว่าคือแนวโน้มราคาน่าจะสูงขึ้นอีก
แต่ว่าเอาล่ะพอใจแค่นี้ก็เลยขายไปก่อนนะคะ

ที่เชียงใหม่บรรยากาศก็คึกคักเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่ร้านทองย่านตลาดวโรรสอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ
ก็มีประชาชนมารอที่ร้านทองกันเพียบเลย
เอาทองคำที่สะสมมาขายทำกำไร
บางคนเนี่ยถึงกับบอกว่าสถานการณ์แบบนี้
อยากจะเก็บเป็นเงินสดไว้อุ่นใจกว่าครับ
มีทองไปก็เท่านั้นนะแล้วตอนนี้เป็นช่วงสงครามใช่ไหม
ราคาทองมันจะขึ้นเขาเห็นว่าไอ้

เอาทองมาขายซะเลยราคากำลังดีเลย
ส่วนร้านทองก็บอกว่าได้สำรองเงิน

ผลก็มาจากภาวะสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนนั่นแหละครับ
ทำให้ราคาทองคำเอะอะทำนิวไฮนิวไฮไม่หยุดเลย
เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นมาก่อนครับ
ค่ะนี่เมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปค่ะ
มีการปรับถึงสิบสี่ครั้งนะคะแต่ปิดตลาดเนี่ย
ปรับเบ็ดเสร็จแล้วบวกขึ้นไปเก้าร้อยบาทต่อหนึ่งบาททองคำนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้ นี่คือเราฉายเห็นภาพราคาทองคำ
ซึ่งนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่า

คุณตินี่นายกสมาคมค้าทองคำ